สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับพิชชีวรรณฑรสมคิตรุ่งโรธค่ะ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าเกมที่ทีมชาติไทยจะต้องลงสนามในอีกสองนัดต่อจากนี้
นั่นก็คือการเจอกับอีรักษ์และเกาหลีใต้ต่างมีความสำคัญทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่ามีผลต่ออันดับโถในการจับสลากนะคะ
ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียค่ะ
นักเตะช้างศึกทีมชาติไทยนะคะมีโปรแกรมต่อจากนี้อีกสองเกมค่ะ
คือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ จะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายกับทีมชาติอิรัก
และพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ
โดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็เปิดเผยนะคะว่า
มาแบ่งเรียงลำดับโถจับสลากค่ะ
จึงทำให้เกมทั้งสองนัดมีความสำคัญมากกับทีมชาติไทย
เพราะว่าถ้าหากว่าทีมชาติไทยนะคะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้
ก็จะมีผลต่อการแบ่งโถจับสลาก
ซึ่งเกมกับอีรักษ์นะคะไทยก็ต้องมีแต้ม
เพื่อที่จะเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม

หากว่าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีหรือว่าไม่แพ้เกาหลีใต้
ก็จะได้คะแนนสะสมแรงกิ้งอันดับโลกที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน
ซึ่งก็มีโอกาสที่ทีมชาติไทยอาจจะได้ขยับไปอยู่ในโถจับสลากที่ดีขึ้นค่ะ
ใช่ใช่คือนอกเหนือจากเกมอิรักแล้วก็กับเกาหลีใต้ด้วยใช่ไหม
เราต้องการที่จะ รักษาแรงกิ้งแล้วก็อัพตัวเองขึ้นไปอีก
ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะถ้าเราทำได้นะครับ
สำหรับประเด็นที่ว่าทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก สอง
รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียแล้วหรือไม่นั้น
ตอนนี้ยังคงอยู่ในการลุ้นเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าโอกาสที่จะเข้ารอบในฐานะอันดับที่สองที่ดีที่สุด สี่ จาก แปด กลุ่ม

โดยหลังจากเกมกับอีรักษ์วันอาทิตย์นี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม

เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยเกมจะคิกออฟจริงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยผ่านไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
และก็สามารถร่วมสนุกชิงตัวรางวัลอย่างที่คุณสุภาษาและคุณทัศนัยได้บอกไปเมื่อช่วงที่ผ่านมา